ย้าฮ่าฮ่าฮ่า

คุณแม่ต้องเรียกพี่นิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน

มันบังเอิญตรงกันกับวันฮาโลวีนพอดี

ไหนอะไม่ได้ยิน แม่ คลายเครียดกันหน่อยอ๋อ
แม่ต้องเบาได้เบานิดนึงเพราะว่าขาเขอกำลังเดี้ยงอยู่ไม่ดี อ๋อเหรอนางแต่งเป็นนางนพมาศ
แต่งเป็นฮาราวีแองจี้หล่อนแต่งเหมือนมากเลย
อ้าวเราต้องบิ้วให้คึกหน่อย
โอ้แต่งแม่แต่งนิดนึงเอฟเฟคค่ะ มันเหมือนมากเลยอะ
โอ้โฮอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
ดัมแฟมิลี่ ส่วนอันนี้เป็นท่านเขา ไม่ต้องแต่งมันก็เหมือนแล้วหรืออะไรไง
ไม่ใช่เขาเดคิล่านะ เขาตัวเอง อ่าน ข่าวเขาอะไร เป็นคนเดียวที่ไม่เคยยอมแต่งอะไรไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็แล้วแต่คุณพี่มดดำ เออ จริงเหรอ ไม่ไม่รู้อะ แต่เขาเคยแต่งหญิงของ
พจน์อานนท์นะ นั่นน่ะเป็นตาบาปที่สุดในชีวิต นั่นน่ะเป็นตาบาปฉันลง ไอ จี Story ก่อนแองจี้ ลงเลยนะแองจี้เดินดุกดิกดุกดิกมานะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเขาก็ big surprise เลยอะ พรุ่งนี้เนี่ยโอเคอย่างที่บอกว่าเป็นลอยกระทงด้วยถูกต้องไหมฮะ

แล้วก็เป็นวันฮาโลวีนด้วย
วันนี้ถ้าสมมุติคนติดตามข่าว
ก็จะรู้ว่าเฮ้ยการเมืองเหมือนจะร้อนแรงมากขึ้นมากขึ้น
เราเอาแบบข่าวล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับ

ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
ปรากฏว่าศาลเขาอนุมัติในการปล่อยตัวนะครับ
เรียบร้อยสำหรับแพนกวินสำหรับลุง
แล้วก็มีอีกกี่คนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอดูก่อน

แน่นอนว่าตามที่มีการแชร์ข้อความในโลกออนไลน์ว่า
สารอาญายกคำร้องขอฝากขังครั้งที่สามนะฮะขอ
ของพนักงานสอบสวนมีไม้รุ้งแพนกวินหมอลำแบงค์
จะได้รับการปล่อยตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเย็นนี้นะครับ

ทางด้านทนายความของกลุ่มแกนนำคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย

ตอนแรกที่จริงก่อนเข้ารายการของเราเนี่ยมันก็จะมีกระแสข่าวมาเรื่อยๆๆๆว่าจะเป็นยังไงโดยศาลเนี่ย
คำร้องขอฝากขังคดีชุมนุม สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนถ้าเราย้อนกลับไป สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนั้นไปชุมนุมกันที่ไหนไปชุมนุมกันที่ธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็สนามหลวงนะฮะหลังตำรวจเนี่ยยื่นฝากขังครั้งที่สามศาลอืมเลิก
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันของแกนนำขึ้นเวทีปลาใสซึ่งเวทีปลาใสนั้นหันหน้าเข้าที่บริเวณด้านหน้าห้างนะคะแล้วก็มีมวลชนที่เข้าร่วมชุมนุมเป็นจำนวน
มากด้วยเช่นเดียวกันปิดการจราจรด้านหน้าห้างทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ทางด้านของทีมข่าวได้พูดคุยกับหนึ่งในแกนนำก็คือนายชินวัฒน์จันกระจ่าง แกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะคะ วันนี้ได้พูดคุยกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ บอกถึงการ
ที่ศาลอาญายกคำร้องฝากขังครั้งที่สามคดีปักหมุดสนามหลวงของนายพริชชีวารักษ์หรือว่าแพนกวินนางสาวปณิสราสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนายพานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้และนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือว่าหมอลำ
แบงค์ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุม สิบเก้า กันยายนทวงอำนาจคืนราษฎรและปักหมุดคณะราษฎรที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งนายชินวัตรคาดว่าแกนนำที่ได้รับการ
ปล่อยตัวในช่วงเย็นของวันนี้จะเดินทางมาสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เวทีปราศัยแห่งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของการจราจรกันบ้างนะคะการจราจรของถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปทางแครายไปทางพระปิ่นเกล้าค่อนข้างที่จะติดขัดแล้วก็มีรถสะสมจำนวนมากนะคะจากการที่ต้องเบี่ยงการจราจรจากเจ็ดเลนเหลือเพียงแค่

ที่มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยค่ะ ซึ่งต้องลุ้นนะคะว่าแกนนำที่ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำในช่วงเย็นในวันนี้จะมาสมทบที่เวทีแห่งนี้ในช่วงเวลากี่โมงค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตจังหวัดนนทบุรีค่ะ วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะ คุณคุณวิมลวันนะฮะนั่นก็คือเป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มนนทบุรีเขาไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับท่านผู้ชมทำไมวันนี้คนสนใจการเมืองมากขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆมันจะมีคำว่า big surprise big surprise กันเนี่ย มันเป็นเหมือนการเล่นเกมเนาะแต่ละวันแต่ใช่ไหมแองจี้แต่ละวันแต่ละวันจะเป็นการเล่นเกมอะ ว่า big surprise ไม่มีใครค่ะค่ะเหมือน คาดเดาไม่ ถูก คาดเดา ถูกว่า big surprise คืออะไร ใช่
นะฮะซึ่งขณะเดียวกันบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎรเนี่ยโพสต์ถึงกลุ่มราษฎรเตรียมมี big surprise ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม Let's play a game Let's play a game คำใบ้คือ Big Surprise ตอนนี้ขึ้นที่หนึ่งนะครับโพสต์นี้ไม่มีกราฟิกโอ เล่น้ เกม แต่อยากสื่อสารไปถึงผู้ติดตามนะครับแล้วก็มินเนี่ยน

เคลื่อนไหวปรากฏคนเขาก็เลยถามกันอย่างนี้ว่าไอ้ big surprise เนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหน ถูกต้องไหมคำถามที่คนอยากจะรู้กันเนี่ยเขาไม่ใบ้มาอย่างนี้ นะฮะไม่ว่าในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะมีกองกำลังตำรวจทหารมากแค่ไหนจะยกมาสักกี่กองร้อยกองพันกี่หมื่นกองพล ก็ค่ะ ไม่มี ก็ไม่มีวันหยุด big surprise จากเราได้ นี่คือคือ
ที่เขาใบ้กันมาอย่างนี้นะครับปรากฏว่าเมื่อเราเฉลย big surprise แล้วรับรองว่าเสนาธิการและทีมที่ปรึกษาความมั่นคงต้องหงายหลังแบบ เนิบๆแน่ๆนอนเขาว่าอย่างนั้นอันนี้คือ big surprise ที่เขามีการ มีการเตรียมกันมานะครับว่าพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดตุลาคมปรากฏว่า คนที่จะตอบคำถามที่สุดก็คือผบตร นะครับพลเอกพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกต้องไหมครับเขาบอกไอ้กรณีเนี้ยอาจจะเกิดม็อบชนม็อบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติจะเห็นวันนี้ก็มีคนดังหลายๆคนที่จะบอกว่าเอ้ยจะมีม็อบเหมือนกัน เขาสิ่งที่เขากลัวที่สุดพรุ่งนี้คือม็อบชนม็อบ ก็จะเป็นม็อบชนม็อบนะฮะ ก็เลยต้องหามาตรการดูแลให้ดีที่สุดเพื่ ค่ะ อืม
ที่จะไม่ให้มันเกิดเรื่องม็อบชนม็อบยืนยันว่าตอนนี้ผบตรบอกเขาไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรและก็ตำรวจเนี่ยจะดูสถานการณ์ให้เกิดความเรียบร้อยที่สุดขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวภายภายหลังพนักงานสอบสวนสนชนะสงครามเนี่ยก็ได้อายัดตัวแล้วก็ยื่นคำร้องขอฝากนาย
นำเขาบอกว่าข้อหาที่ยังไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเพราะว่าขึ้นปราศัยเป็นการชักนำให้ประชาชนเนี่ยร่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินโดยปรากฏว่ามีการบุกรุกแล้วก็ทำลายทรัพย์สินด้วย
ของทางราชการโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองนอกจากนี้นะฮะเมื่อพิจารณาคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนแล้วยังปรากฏว่าผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายคดีในหลายท้องที่ประกอบกับผู้ต้องหาเนี่ย
ชายมีความขัดแย้งส่วนตัวกับคู่กรณีและเป็นฝ่ายถูกนัดให้เคลียร์ปัญหาพร้อมกับโชว์หลักฐานเป็นข้อความสนทนาแล้วก็บัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในตัวเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในตัวเมืองซึ่งภายหลัง
ให้ประกันตัวในวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านนาย
เราก็จะได้เห็นภาพชัดคุณผู้ชม
มากในที่เกิดเหตุก็เลยลงไปดูค่ะซึ่งโดยรอบที่เกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์หลายสิบคันแล้วก็มี
รถเก๋งจอดรออยู่ข้างนอกพอเข้าไปดูก็ทราบว่ามีคนนัดต่อย
ไม่ปิดบังใบหน้าด้วยโวยวายขึ้นมาบอกว่ามากันคู่เดียวเหรอใครจะเอากับผมไหมแล้วก็วิ่งมาหาฝั่งเสียโป้ โดย มี ใช่โดยมีคนของฝั่งคู่กรณีถือปืนวิ่งเข้าอืมไปหาเรื่อง เขาว่าอย่างนั้น
มาก่อนเสียงปืนจะดังขึ้นทำให้พวกตนเนี่ยก็วิ่งหนีกันออกไปแต่ไม่ทราบว่ายิงมาจากฝ่ายไหน ก่อนจะเกิดการยิงปืนสวนกันจากทั้งสองฝั่งมากกว่าหนึ่งนัดยืนยันว่า
เสี่ยโป้เนี่ยไม่ได้เจาะยิงตามที่คู่กรณีให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเราก็มี การพูด กันมาสอง วันน่ะ ใช่ นั่นแหละ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.แต่ปรากฏว่ากล้องกล้องวงจรปิดมันใช้การไม่ได้มันก็เลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงไงเม อ้าว ภาษีเจริญก็มีการคุมตัวนายพิพัฒน์เกียรไพบูลย์หรือว่าเคนนานากะไปขออำนาจศาลอาญา
ธนบุรีฝากขังผลัดแรกในความผิดสี่ข้อหา หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับเสียโป้นี่แหละค่ะยิงกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณี ขณะนัดชกต่อยเคลียร์ปัญหาหน้าร้านนวดซึ่งศาลอาญาธนบุรีก็พิจารณาอนุญาตให้ปล่อยอืม
ตัวชั่วคราวโดยมีวงเงินประกันจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท เช่นกัน คือ เอาง่ายๆอย่างที่เมื่อวานคุณหนุ่มกรรชัยเขาพยายามจะอธิบาย เป็นสองฝั่งสองฝั่งเนี่ยให้การไม่เหมือนกันสิฝั่งเสียโป้บอกผมเนี่ยแหละเป็นคนวิ่งหนี เพราะว่าเขาเอาปืนมายิงผมอีกฝั่งนึงก็บอกโอ๊ยผมเนี่ยแหละถูกยิง ใช่ไหมบอกว่าเสียโป้กับน้องเปิดเสีย ค่ะ ค่ะ
โป้กับคนที่ชื่อเคนเนี่ยเป็นคนยิงผมเนี่ยแหละเป็นคนวิ่งหนีคือสองคนบอกวิ่งหนีทั้งคู่เลยไม่มีใครยิงเลยปรากฏว่าอะถ้าจะบอกว่าอะบางคนบอกว่าเสี่ยโป้เป็นผู้มีอิทธิพลในละแวกนั้นหรือเปล่าอีกคน
เสียโป้บอกผมน่ะเหรอเป็นผู้มีอิทธิพลของเขาน่ะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับลอยฟ้าลอยฟ้าเขาน่าจะมีอิทธิพลกับผมผมสิควรจะเป็นคนกลัวอะทางนั้นก็ตัดไปปุ๊บก็บอกอ้าวแล้วยังไงล่ะเสียโป้ผมเนี่ยต้องกลัวเขาบอกเขาว่าต้องกลัวเสียโป้ดูสิกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ยังใช้
เลย อืม คือคนในที่เกิดเหตุอะเยอะแต่ปัญหาในช่วงนั้นคือมันเป็นความชุลมุนที่อยู่ใน เฮ้ยแต่มันต้องมีพยานเห็นนะ
แบบว่าจุดตรงกลางแล้วอยู่ดีมีเสียงปืนมาเหมือนมีผู้บาดเจ็บก็มีผู้บาดเจ็บสองคนซึ่งไม่รู้ว่ามาจากปืนของฝ่ายใดเป็นคนยิง
เขาบอกเป็นอย่างนี้ดูดูดูดูดูนั่นคือเสียโป้ใช่ไหมฮะเสื้อขาวแองจี้ นั่นคือเสียโป้อุ้ยตายมีการ์ตูนเสียโป้แล้วว่ะ ดูสินั่นไง นี่แต่ก็บอกว่าเขาบอกว่าคนยิงอะใส่เสื้อสีแดงนี่ แล้วเป็นสักหมดเลยเหรอ
โป้ โอ้ย นี่นี่นี่เสียโป้บอกเสียโป้เป็นคนหนีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่นะฮะเสียโป้หนี เสียโป้ผมเนี่ยแหละวิ่งหนีนี่เขาก็เลยมีกราฟิกให้ดูอย่างนี้ คุณดูสิฮะ ครับ โอ้โห แม่
จังเลยความก้าวไกลของทีวีไทยแน่ นึกภาพไม่ออกยังไม่ผัดไม่ได้ตามข่าว
คนเขียน ซี จี จังเลย อะ เออไม่เกี่ยวกับ คดีแต่ว่าถ้าเราทำทำการ์ตูนที่เป็นแนวไทยๆแล้วเป็นสักอย่างนี้สวยเนาะ ฮะฉันอยากเห็นคนที่เขียน ซี จี จังเลยเก่งเนาะ ใช่ เหรอ อ๋อนางมีคนทีมทีมเขียน ซี จี เลยเหรอแองจี้ เก่งมากไทยรัฐไงคุณใช่ทีมเนี้ย ใช่ เขามีทีมเลย
ทำงานกันเป็นระบบแล้วก็มีการส่งต่อแบ่งงานกันชัดเจนไทยรัฐไงคุณ สุดเนาะ เขามีประชุม

ดลอยกระทงกันเถอะ รณรงค์ไม่เพิ่มขยะนี่ไงเนี่ยทำยังไงฟังข่าวแม่แล้วจะรู้ ฟังข่าวแม่แล้วจะรู้ เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะเนื่องจากลอยกระทงปีนี้เนี่ยนะคะก็คือพรุ่งนี้เนี่ย ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาใช่ไหมคะ อะไปอืม
ในโลกโซเชียลก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
แล้วก็ติดแฮชแท็กอย่างที่มดดำบอกไปแล้วนะคะว่า
งดลอยกระทงหกสามเพื่อลนลงให้งดลอยกระทง
เพราะว่าจะได้ลดขยะในแม่น้ำลำคลองนะคะ
แล้วก็พร้อมนำเสนอการลอยกระทงแบบออนไลน์

แล้วก็ยังให้เว้นระยะห่างด้วย
เพื่อที่ได้ป้องกันโควิด สิบเก้า ต่อไป
จนเรื่องนี้นะคะก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ
ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะแม้ว่าในโลกโซเชียล
จะมีการลนลงให้งดลอยกระทงนะ
ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างแล้วก็สถานที่ต่างเนี่ยนะคะ
หลายแห่งก็ยังมีการจัดกิจกรรมค่ะมดดำ

เพราะว่าเขาต้องการที่จะสืบสารวัฒนธรรมดั้งเดิมต่อไปนะคะ
แล้วก็พลตำรวจพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าวันเสาร์นี้นะคะเป็นวันลอยกระทง
ถือว่าเป็นประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณ
พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยนะ
กับการลอยกระทงแบบออนไลน์นะคะ
แล้วก็ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ก็ฝากความห่วงใยว่าให้ระวังนะเรื่องการลงทะเบียนต่าง
เพราะว่าเวลาเราเล่นออนไลน์เราต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ
อาจจะทำให้คนที่เขาไม่หวังดีกับเราเนี่ย
นำข้อมูลไปใช้ในทางผิดกฎหมายได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าพบการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลมาได้
ที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สรุปแล้วยังไงคะให้ลอยออนไลน์หรือให้ลอย
ไม่ลอยได้แต่เวลาที่กรอกข้อมูลคุณอย่าไปกรอก

คนไปลอยตามแม่น้ำลำคลองก็ทำได้แต่ขอให้ช่วย
เซฟธรรมชาติ ก็ อะไรนะกระทงกล้วยอะต้นกล้วยกระทงใบไม้
มันก็เยอะอะ เดี๋ยวนี้บางคน มันก็ขยะ
จัดงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประกวดอะไรอย่างนี้ อืด

นี่ไงเขาเคยทำลอยกระทงน้ำแข็งไง

มีก็ที่ใส่แล้วก็เอาดอกใส่ตรงในน้ำแล้วก็แช่ฟิตไว้

เออเดี๋ยวทำดีกว่าทำดีกว่าทำลอยกระทง
จริงหรือแบบว่าเขาบอกว่าทำเป็นกระทงทรายอะ
เอาทรายมาปั้นเป็นรูปเหมือน

แม่ก็ไปเอาถ้วยอะไรที่บ้านมา
แล้วก็เอาน้ำแข็งเอาน้ำใส่แล้วไปอัดให้มันแข็งเนอะ

นางตีพอเสร็จพอเสร็จกลางคืนเรียบร้อยนะ
ขยะเขาตีเข้าฝั่งมาคุณ

ไปลอยความทุกข์ลงน้ำหมดเลย

ไปอยู่ที่พรุ่งนี้ลอยอยู่ที่นู่น

ก่อนที่จะลอยกระทงคุณแม่ถามก่อนว่าคุณแม่ไปลอยกับใคร
ฉันไปกับใครอีซันประชากรไง

เป็นรอยกระทงที่สิ้นเปลืองเงินตรา สันประชา

รายการ อ๋อทำรายการอุ้ยพรุ่งนี้ฉันตามรถเมล์หรือตามมดดำไปดีอะ ไม่มีเพราะฉันไม่มีที่ไป คุณแม่จะไปที่ไหนเลือกเลยค่ะ

เราขอตัดเรื่องการเมืองทั้งหมด

โอ้ยังอย่างสมมุติถ้าเกิดเรือนจำพิเศษ
ฉันจะเล่าข่าวแปลกทั่วไทยกันซะหน่อย
ไม่เป็นไรช่วงหน้าเรามาเล่า ใช่ไหมข่าวแปลกๆทั่วไทย
ได้หมดค่ะชักกี้จัดให้ค่ะมาเลยค่ะ

แองจี้หล่อน จะให้รถเมย์อ่านข่าวที่ย้ำใจ ค่ะ

เป็นเรื่องของไอ้ไข่

อันนี้พี่มดดำได้มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ

อะกิน เอายามาให้ เอายาความดันมาให้ นางเร็ว โอ้โหน่ารัก ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเอา นี้ก่อนห้าหมื่นก่อนเผื่อฉันเจอจะได้ได้ติ๊บไง
ไม่คุณแม่ลองไล่ดูเมื่อวานคุณแม่ ล่าสุดคุณแม่จับที่ไหน ไปที่ไหน

ก็คือฝั่งตรงข้ามไทยรัฐทีวีฝั่งนู้นจะมีสะพานลอยคุณแม่ขึ้นสะพานลอย
แต่ก่อนไปเนี่ยฉันไปทอดกฐินน่ะฉันไปทอดกฐินที่นครน่ะเจ้าอาวาสวัดไอ้ไข่อะก็ให้ไอ้ไข่ไม้ฉันมาองค์นึง
ซึ่งปกติไอ้ไข่ม้าจะมีเนี่ยเก็บไว้นะแล้วก็รหัสที่เขาให้อะ
ทำไมต้องมีรหัสด้วยอะมันไม่ได้มีตัวไขนะ
แบบว่ารหัสขององค์อะ ก็เป็นแบบว่าไอดีแม่ไอดีไอดีประจำ

ท่านไม่ได้ให้ฉันนะ ให้พ่อแต่พ่อไม่รู้จักไอ้ไข่บอกพ่อพ่อเอามานี่

เป็นองค์นี้คือตามตำนานคือเป็นองค์

พี่ก็จะเอาไอ้ไข่เป็นไม้ที่ทำเสาหลักเมืองที่
เป็นไม้เสาหลักเมืองเลย นครศรีธรรมราชคุณแม่

เสียดายของหรือว่าหรือว่าพี่ได้องค์ใหญ่มาก็คือ

หนุ่มกัญชัยโทรหาฉันว่ามดดำหาเจอ

มดดำคุณพ่อเกิดวันที่เท่าไหร่อะสิบสี่ป่ะ

แล้วก็ที่นครเขาก็จะมีชาวบ้านอะ
ได้แปดสิบห้าผืนเว้ย

เดี๋ยวแม่แม่ใจเย็นที่เขียนไว้แล้วไง
ยางใหญ่ได้ได้ผ้าไตแปดสิบห้าผืน
ไม่แต่คุณแม่เอานี้ก่อนก็ว่านี้แล้วกันก็กราบการแล้วกันนะคะ

ทางใจเขา ช่างมันเถอะเองจี้
แต่ถ้าเจอมดดำให้รางวัล ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นคุณแม่พูดเลย

ถ้าเกิดใครเจอเราจะถ่ายรูปเป็นรางวัลในฐานะ
คนดีสีกอทม ห้าหมื่น มาออกทีวี
คนดีสีสีไทยรัฐทีวีเลย มามอบกันที่นี่เลยนะ
มอบที่นี่เลยมดดำให้ห้าหมื่น ไหนๆคุณแม่พูดเลยนะ

เอาคืนมาฉันให้แสนหนึ่งเลยอะไร คุณ
รายการคุณแม่ออนเมื่อไหร่

หรือเขาอาจจะอยากจะกลับไปที่วัดเขา
ซีซั่นสองฉันอาจจะไม่ทำแล้วเธอทำไอ
ถ้ำนาคาทำปุ๊บ ออนแอร์ปุ๊บ
เพราะว่าคนขึ้นไปแล้วไปขีดเขียน แล้วก็แบบว่าตอนวัน on air ปุ๊บก็เปิด พี่มีข่าวพี่เมย์ก็แปดห้านะ เป็นยังไงไอ้ไข่ อืมเนี่ยคือหลวงพี่ตะลึงนอนเฝ้าไอ้ไข่ในวัดเช้าเจอรอยเท้าเด็กอยู่บนโต๊ะค่ะซื้อทะเบียนรถกันอื อย่าให้แซ่บเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวรายงานค่ะที่ ทะเบียนอะไรเหรอ
จังหวัดอุทัยธานีพระครูวินัยธรวิชาญก็เป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยเปล้าเนี่ยนะคะ
ก็อันเชิญไอ้ไข่จากนครศรีธรรมราชมาตั้งไว้ที่วัด
เพื่อให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ซึ่งหลังจากได้นำไอ้ไข่มาตั้งไว้เนี่ยก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นภาพปริศนาวนอยู่รอบตัวไอ้ไข่
ในวันที่แห่เข้าวัดด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันไปเสี่ยงดวงกับเลขทะเบียนรถแห่นี่แหละค่ะ

ล่าสุด พระลูกวัดที่นอนเฝ้าไอ้ไข่
ก็พบรอยเท้าแบบเปื้อนแป้งเป็นรอยเท้าเด็ก
แป้งอยู่บนโต๊ะตามเก้าอี้โต๊ะรับแขกอะไรแบบอย่างนี้
แต่ที่แปลกใจก็คือรอยเท้าเด็กที่เปื้อนแป้งนั้นน่ะ
เป็นรอยเท้าคล้ายกับเดินไปเดินมาอยู่บนโต๊ะรับแขก

จึงได้ไปแจ้งกับเจ้าอาวาสให้มาดู
พร้อมกับบอกว่าเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
ก็ไม่มีใครเข้ามากราบไหว้ไข่
แต่พอตอนเช้าก็พบรอยเท้าเด็ก

หลังจากนั้นค่ะไม่ต้องพูดถึง
ชาวบ้านก็ทราบข่าวต่างพากันมาดู
รอยเท้าที่เปื้อนแป้งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตีเลขกันไปแบบต่างนานาเลย
โดยชาวบ้านบางรายก็ไปล้วงลูกปิงปอง

พร้อมกับบอกว่าถ้าถูกรางวัลจะถวายวัดด้วยนะ

เพื่อนำเงินไปสร้างโบสถ์
ชาวบ้านก็ไปดูเลขทะเบียนรถยนต์ที่แห่ไอ้ไข่ของวัด
ก็คือทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าแปดศูนย์ห้าหนึ่งอุทัยธานี
นะคะก่อนจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้กัน
ขณะที่คุณมดดำคชาภาก็มีการโพสต์ภาพลงมา
บอกว่ารู้ว่าโง่มาลงในไอจี
คือวันนี้รีบวิ่งขึ้นไปจัดรายการ
ไอ้ไข่องค์ประจำตัวหล่นตก
เผื่อมีคนเก็บได้เผื่อมีปฏิหารคนเอามาคืน

ขอแล้ว ขอแล้ว รถเมย์เลยบอกขอสิ
แม่เดี๋ยวก็ได้คืนนะ
ช่างมันเถอะ น้องอาจจะบอกว่าเนี่ย

จริงต้องรอดูอาทิตย์นี้ว่าเป็นยังไง
ที่บ้านมีทุกอย่างแล้วนะ พอแล้วไหว้ไม่ไหวแล้ว

เห็นป่ะไม่น่าพูดเลยเปิดเรื่องอาถรรพ์ดีกว่า
นายทุนกับคนตัดไม้ตะเคียน
เราจะเห็นว่าแต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละ

เราจะมีการพูดถึงไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนกันมาก
คุณจะเชื่อไหมฮะว่านายทุนหรือคนตัดไม้ตะเคียนเนี่ย

ก็คือต้นน้องเนี่ยเขาฝันให้ขุดไปไว้กับพี่อะไรอย่างนี้เลยนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนายทามิ่งขวัญอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ
เป็นชาวบ้านแม่ไทยจังหวัดลำปางเนี่ย
นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้าน
เพื่อไปดูต่อต้นตะเคียนจำนวนสองต่อนี่นี่คุณดูนี่นะครับ

ปรากฏว่าสองตอนนี้ถูกตัดไปเมื่อหลายปีก่อน
โดยเป็นต้นตะเคียนสองนางหรือต้นพี่กับน้อง

เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย

มีนายทุนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
มาขอซื้อแล้วก็จ้างคนบ้านหนองถ้วย

อันนี้มันเกิดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะ จ้ะ
มีทั้งลมฝนตกลงมาเฉพาะบริเวณดังกล่าว

เสียอย่างกระทันหันขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะน้อง

หลายคนที่เข้ามาขนไม้เห็นท่าไม่ดี
ก็เลยหยุดการขนย้ายไม้

นายทุนเขาก็ไม่ยอมอีกเขาเสียเงินไปแล้วอะเนาะ ค่ะ
เขาก็พยายามจะมาขนย้ายเป็นรอบที่สอง
พยายามจะขนมาย้ายไปรอบที่สองนะครับ

ถึงขนาดว่ายังไงรู้ไหมชาวบ้านเขารักถึงขนาดไหนรู้ไหมเอาคนมานอนเฝ้า
ไว้เลยกลัวนายทุนจะมาเอาของเขาไปซึ่งคืนนั้น

เลยกระทั่งเมื่อประมาณหนึ่งเดือนต่อมาฮะคนที่มารับจ้างตัดต้นตะเคียนอะ อยู่ดีก็เริ่มตาย

ตายไปซะอย่างนั้น นายทุนคนที่มาว่าจ้างก็ตาย ประสบอุบัติเหตุตาย นะฮะชาวบ้านเนี่ยก็ได้จุดธูปจุดเทียนเชิญไม้ตะเคียนไปไว้ที่วัดพระบาท

ไทยซึ่งเป็นวัดในพื้นที่นะฮะล่าสุดแม่ตะเคียนก็มาเข้าฝันลูกสาวซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพเขา

ฝันคนที่กรุงเทพโดยแม่ตะเคียนบอกว่าชื่อดวงดาว

กรรมแล้วอยากจะไปบำเพ็ญตนกับพี่ดวง

ที่ชัยนาธเนี่ยนะคะวัดหลวงพ่อผอม หลวงพ่อ ที่ชัยนาท หลวงพ่อผอม ที่ชัยนาท
ต้องไปลองดูว่าเป็นอย่างไร
คือนอกจากเก่งจีนมีอะไรคะคุณแม่ เก๋งจีนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแองจี้

สาราเรือโบราณเป็นสาราเรือโบราณ
ซึ่งคือยี่สิบงวดต่อติดต่อกันมาละ คนถูก

มีหลายจังหวัดให้คุณผู้ชมได้เลือกเดินทางไปท่องเที่ยว

จริงเมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะ สวยเยอะเลย

ของกินก็เยอะคุณผู้ชมอยู่บ้านเรา

คุณเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นปล่อยเพลงใหม่มา

พูดว่านางนี่ฝ่ามรสุมมาเยอะเหมือนกันเนาะแม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย อืม
อ่านข่าวนานมานานนานนานนานนาน นานจริงๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยนางจะกลับมาได้ยังไง ช่วงนั้นนานจริง
ปรากฏว่าฝ่ามรสุมดราม่ากลับมายืนหนึ่งบนเวทีได้แบบสวยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
รวมศิลปินค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยที่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
พร้อมทั้งยกกองไปถ่ายทำเอ็มวีในสถานที่ท่องเที่ยวของภาคใต้
รวมถึงนำเอกลักษณ์ของภาคใต้เนี่ยดนตรีมโนลามาผสมผสานลูกทุ่งสามช่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยยังมีท่อนร้องแรปอีกด้วยนะ แม้เพลงเนี่ย จะมีดราม่าเบาๆ โอ้ สวย
นางไปตามที่ท่องเที่ยวของภาคใต้ อันนี้จังหวัดอะไรเนี่ยตรงไหนเนี่ย
แต่ก็ไม่ทำให้กระแสเพลงนี้ดอบลงเลยฮะเพราะยอดวิวเนี่ย
พุ่งสูงกว่าหนึ่งล้านวิวเพียงสิบสองชั่วโมงเท่านั้นเองสิบสอง

ยังนำไป cover ในติ๊กต๊อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

โอ้ยสวนกุหลาบ ชุดสวนกุหลาบ โอ้ยแต่มันน่ารัก เออ ลองดูสักนิดไหม

แฟนคลับ happy เหมือนพี่ลิงไป

เราชอบชุดอะ เออ

คีรีวงเหรอคีรีวงจังหวัดอะไรนะ
จริงเนอะ สวยอะ ที่นครบ้านนางอยู่นครไง
จริงนครศรีธรรมราชก็มีแบบโซนที่ไปเที่ยวกันได้เยอะนะ
ขนอมก็น่าเที่ยวมีตลาดมีอะไรแบบหลายอย่างนะ

เอาสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เข้ากับยุคสมัยนะ

ขอบคุณหนึ่งสิบสองชั่วโมง

ได้แรงบันดาลใจช่วงมีข่าวแล้วเพราะคนดีเอ็มหานางเยอะมาก

ครึ่งน่ะ

ไปที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณแต้วกับคุณไนนะคะ

ล่าสุดคุณแต้วและคุณปนัยก็ไม่ออกงานปาร์ตี้พบปะกับแก๊งเพื่อน
แล้วครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก
เมื่อทั้งคู่จับไมค์ร้องเพลงทะเลสีดำ
งานนี้ก็ทำเอาสาวแต้วถึงกับเขินตัวบิดกันเลยทีเดียว
ดาราแล้วดาราต่อแล้วกัน น้อง ดาราต่อค่ะ
น้องก้อยรัชวินนะ กับคุณตูนบอดี้สลิมสลิมบอดี้สแลม สลิมสลิม สลิม ผอม เออ นะคะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอดี้สแลมพอไม่สลิมผอมผอมเพราะเขาผอมทั้งคู่เลย สลิม
มีโมเมนต์กับเพื่อนใช่ไหมคะว่าเป็นปาร์ตี้สละโสด
แต่ว่าคุณผู้ชมที่เข้าไปดูรวมกับเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมนะคะ
เพราะว่าเห็นคลิปที่ว่าที่เจ้าสาวคือน้องก้อยเนี่ยกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ทำเซอร์ไพรส์เนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่เขาไปปิดรีสอร์ทที่เสม็ดคุณแล้วก็จัดปาร์ตี้สละโสดอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะ
ก้อยก็บอกว่าตั้งใจจริงๆเนี่ยจริงๆเลยนะตั้งใจจะแค่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอ่า
แล้วก็กิจกรรมในงานต่างเนี่ยนะคะก็ทำกัน
แต่ปรากฏว่ามีน้องตูนเนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยก็มาเต้นเพลงที่กำลังฮิตกันตอนนี้
ปูหนีบอีปี้เหรอ ปูหนีบปูหนีบอะ
คิดดูดิว่าพี่ตูนเต้นอะ ลิซ่าแบ็คพิงยังเต้นเมื่อวานที่แองจี้เปิดให้ฟังอะ
แต่ไม่เคยเห็นพี่ตูนเต้นแบบนี้ไง

กดปุ่มตูดไม่ผ่าน
เขาบอกว่าเอวต้องดีกว่านี้พี่ตู
พี่ตูน ใช่ ปาร์ตี้สะสมอะไรคะ?
ไม่มีเราก็เจอเพื่อนธรรมดาปกติ
เรารอไปเขาใหญ่ใช่ไหมเราไปโบฮีเมียนปาร์ตี้เขาใหญ่

คุณแม่เขาไปรอไปเขาใหญ่งานเลี้ยงเลย

แต่คุณรู้ไหมว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
การเตรียมตัวงานแต่งงานเนี่ยนะคะ
เขาบอกเตรียมมาเป็นประมาณเดือนนึงแล้วนะคะ
ก็คิดว่าจะมีทีเด็ดทำเป็นธีมสวนสนุก

อะไรประมาณนี้นะคะให้สนุกสนานกัน
ว่าอย่างนั้นน่ารักคู่นี้เอาแต่งนะแต่ง

เขาเปลี่ยนลุคใหม่นะเป็นออปป้ากันเลยทีเดียว
ไหนลองดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงลองขึ้นภาพมาให้เราดูหน่อย

เขาดูแลตัวเองเขาดูแลตัวเองพี่หนุ่ม

ยกให้เป็นนุ่มที่หน้าตาดีแต่เด็กแล้ว

ล่าสุดเนี่ยก็ทำไอจีแทบแตก
อวดลุค ใหม่สุดคูลพร้อมแคปชั่นว่าโอ้โ ห

งานนี้มีแฟนแห่คอมเมนต์กันแซวสนาม
แม้แต่แอปทักษะออนไม้พี่รัฐยังต้องออกมาบอก
อปป้าสุดๆนี่รูปนี้
แฮชแท็กคืออะไรไอโย
ไม่รู้อะ นาง คงจะขาย ของอะเธอ ไฮโยไทย แลนด์ข้างล่างอะ

ดูอ่อนเยาว์เลยพี่หนุ่ม เจอกันวันจันทร์

เองไปเที่ยวนะใส่ชุดไทยเดี๋ยวจะแต่งเป็นนี้ตานี
เอาละเดี๋ยวเรากลับมาเจอมะดำอีกทีวันวันอาทิตย์เดี๋ยวลุ้นเวลาอีกทีนึงว่า
ตอนห้าโมงเย็นหรือบ่ายสามตามคชาพาไปดูเดี๋ยวดูอีกกันอีกที

ผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่ง

โอเคขอให้ถูกหวยได้เบอร์กันทุกคนนะฮะ

โอเคโอเค